การอายัดวัตถุพยานบางอย่าง ปรากฏว่าเขาแจ้งเราว่าผู้บังคับบัญชาไม่สั่งให้อายัด
วัตถุพยานตัวนั้นก็เลยไม่ได้เข้ามาในสำนวน ฝากฝังว่า
วันนั้นถ้าจับยาเสร็จปุ๊บมียาเสพติด
ทำบันทึกของกลางจับกลุ่มตั้งข้อหาอะไรประกันตัวตะ
อันนี้ขั้นตอนทางกฎหมายอันนี้ก็จบ

ยัดไม่ยัดไปให้ไปสู้กันในศาล
แต่ปรากฏว่าณวันนี้มันไม่มีการตั้งข้อเก่าหา

ตกลงลูกสาวลูกชายใครยังไงโดนบ้างไหมคะ จนถึงวันนี้ไม่โดน

ไม่โดน ผมก็ถึง

เราคุยกันไปจริงก็ไม่ได้นานมากนะคะแต่ว่ามันมีข่าวค่อนข้างจะมาก
หลายคดีที่เข้ามานะคะวันนี้ถ้าถามว่ามีความคืบหน้าไหม
ก็คือไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากถึงไปร้องเพิ่มค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางทนายรณรงค์เนี่ยนะคะมองว่าเอ๊ะตกลงจะสามารถได้หลักฐานบางอย่างที่สำคัญต่อคดีนี้หรือไม่
ไม่ใช่ว่าไม่มีการลงโทษหรือขยับคดีนี้นะคะมีค่ะตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวและตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะ
แต่ว่าทนายเองก็ยังมองว่ามันน่าจะคืบได้มากกว่านี้
หรือสั่งได้สั่งได้ชัดเจนกว่านี้สำหรับคดีที่พ่อค้าส้มตำเนี่ยตามพาดหัวเลยนะคะ
พ่อค้าส้มตำขายอยู่ตรงนั้นมาตั้งหลายสิบปีแล้วก็บอกว่าถูกกล่าวหาถูกยัดยา
และวันนั้นจนถึงวันนี้รู้สึกว่าไม่ได้มีความคืบหน้า
แม้ว่าจะมีการให้ออกจากราชการไว้ก่อนสำหรับตำรวจหกนายนะคะ
แล้วก็มีการตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็ตามวันนี้เราคุยเพิ่มเติมค่ะ
ว่าที่บอกว่ายังไม่ได้คืบหน้าเนี่ยไม่คืบเลยจริงอะนะคะ
วันนี้เราคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
และคุณพ่อศักดิ์ชัยแน่นอุดรพ่อค้าส้มตำที่เจอเหตุนี้นะคะ

คุณพ่อเป็นไงขายส้มตำเหมือนเดิมตั้งแต่เกิดเรื่องก็ทุกวันเหมือนเดิมไหมคะ

เกือบเดือนที่หยุดเกือบเดือนเพราะอะไรคะคุณพ่อ?
เพราะเรื่องพอเรียกไปสอบเรียกไปไปที่เกิดเหตุมั่งไปสอบปากคำมั่ง

ให้ไปชี้ต้องไปไปให้การต้องไป

ชี้จุดต่างที่เราถูกพาไปลูกสาวเราถูกพาไปใช่ไหมคะ

แล้วจากตอนที่เกิดเหตุก็หยุดไปประมาณหนึ่งเดือน

มีความคืบหน้าอะไรในมุมของผู้ที่บอกว่าตัวเองเสียหายบ้างคุณพ่อ
ทีนี้ความคืบหน้าผมก็ยังไม่รับทราบรายงานจากเจ้าของสำนวนอะไรเลย
เขาก็ไม่รายงานให้ผมฟังมีแต่เรียกผมไปสอบอย่างเดียว

พื้นที่ที่เกิดเหตุคือสน.

แล้วตอนที่เราไปร้องเราก็ไปร้องไปแจ้งความที่สนพญาไท

สนพญาไทยกับร้านคุณพ่อห่างกัน
ประมาณสองกิโลครับ

ตำรวจสนพญาไทยมากินข้าวร้านพ่อบ่อยไหม
ถ้าพูดถึงรู้จักผมไหมรู้จักผมทั้งโรงพักเลยครับ

ตั้งแต่เกิดเหตุมาไหมมาปกติไหมคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุก็มามาอยู่ครับมา
แล้วมีคุยให้ถึงให้ฟังบ้างไหม?

ตีสี่ตีห้าตีสามตีสี่ครับตีสามตีสี่นั่งคุยนั่งคุยกับผมเป็นเพื่อนผม
แล้วจริงแล้วถ้าเอาจากสังเกตของคุณพ่อศักดิ์ชัยเองเนี่ยนะคะมีอะไรแปลกไหมล่ะ
ตั้งแต่เรามาร้องสื่อร้องหน่วยงานว่ามีตำรวจมีพลเรือนร่วมกันทำเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่เห็นเลยครับ ครับไม่ ไม่มี

จริงชีวิตก็ดูไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วหลังจากที่พอเป็นคดีถูกไหมคะ ครับแต่ก็ยังระแวงอยู่ ก็ระแวง
ตอนเวลากลางวันผมไม่กลัวแต่ก็กลัวตอนเวลากลางคืน

ไม่มีใครเห็นความกลัวความมืดมากับความมืดกลัว

มาให้เห็นตัวกัน ใช่ไหมคะ ให้เห็นตัวไม่กลัวครับไม่กลัว

แต่กลางคืนเรามาภายหลังเราไม่เห็นเขาจะมายังไง
ค่ะ ความคืบหน้าเรียกว่าความคืบหรือความไม่คืบทนายรณรงค์คะ
ก็เป็นความคืบหน้าทางด้านกฎหมาย

คือตามกฎหมายภายใน สามสิบ วันตั้งแต่มีการแจ้งความ
มันก็ต้องส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

ถูกต้องครับตามกฎหมายใหม่ที่ประกาศใช้ในปีนี้

จากเดิมต้องไปที่ปปทป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ

คือเนื่องจากในเรื่องนี้เนี่ยคนที่ถูกกล่าวหาส่วนหนึ่ง
เป็นข้าราชการเป็นตำรวจ

จากร้องเหมือนกับแจ้งความตำรวจว่าเป็นคดีแล้ว

ใช่ครับตำรวจต้องส่งโรงพักไหนก็ตาม
แต่ถ้ามีการไปแจ้งร้องทุกขล่าโทษเอาผิดค่าราชการ
ต้องส่งไปที่ปปชทั้งหมดภายในสามสิบวัน

เดี๋ยวนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยเกิดต้นเดือนกันยายนใช่ไหมคุณพ่อ

สิงหาโทษขออภัยสิงหาครับ

สิงหาช่วงที่มันดูมันจะมีข่าวเนี่ยประมาณสักช่วงกันยายน

ที่มีความคืบหน้าใช่ไหมคะทีนี้ตุลาเกือบเกือบจะหมดแล้วเหนื่อยเหรอหรือยังไงคะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่าเดือดร้อนนี่ทำไมต้องไปกระตุ้นกระตุกอะไรอีกอะคะ
พอสอบถามว่ามันมีวัตถุพยานบางอย่าง
ที่เราเคยเข้าไปร่วมกันสอบปากคำกับคุณศักดิ์ชัย

เพราะว่าวัตถุพยานตัวนี้เนี่ย
ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบานเอง
เพื่อให้ท่านมีคำสั่งช่วยอายัดวัตถุพยานตรงนี้ไปตรวจสอบด้วย
คือวันนี้ที่ไปร้องเนี่ยคือเราร้องแค่เรื่องของวัตถุพยาน
ที่เรามองว่าสำคัญกับคดี
หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องวัตถุพยานครับ

ก็เกี่ยว กับเรื่องการให้ให้พิจารณาให้ไวขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขา นี่อ๋อ

คืออยากให้ไวขึ้นหน่อยเพราะว่าคดีนี้สังคมให้ความสนใจ
ประชาชนสนใจเป็นอย่างมากเลย
แล้วถ้าคดีนี้มันไวเนี่ยผมว่าภาพลักษณ์ของปปชจะดีขึ้นอย่างมหาศาลเลย

คือสรุปว่าระยะเวลามันไม่ได้ช้ากว่าปกติที่จะเป็นใช่ไหมคะทนายรณรงค์
จริงหลักฐานที่ทางตำรวจที่เขาสอบสวนว่า
ผมว่ามันก็พอให้อายการท่านฟ้องแล้วนะในความเห็นผมนะ
แต่ผมก็อยากได้บางอย่างเพิ่มให้มันสมบูรณ์มากขึ้น

ถูกต้องครับปรากฏไม่มีใครกล้าอายัดให้ผมเท่านั้นเอง

พอเกิดเรื่องกับคุณศักดิ์ชัยใช่ไหมคะกับครอบครัวลูก

สนพญาไทยเสร็จแล้วก็ว่าไปตามนั้น
แล้วก็มีคำสั่งออกมาของนครบานหนึ่ง

แล้วก็ทางผู้บัญชาการนครบาลตั้งแต่ท่านท่านเดิมนะคะครับ

ครับนั่นคือคำสั่งทางวินัยที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อน

พอเราได้ไปนั่งฟังการสอบสวน
การสอบปากคำเราก็พบว่ายังมีหลายจุดที่เรารู้สึกว่า
ยังไม่ทำแบบเต็มร้อย
เพราะฉะนั้นดิฉันตัดเรื่องวินัยทิ้งเลยได้ไหม?

ที่เขาทำทำไปแล้ว ครับเขาทำอย่างดี
ซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณทางท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

อ่าทีนี้ที่เราไปร้องเนี่ยคือเรื่องของคดีอาญา
ใช่ครับคดีอาญาเนี่ยพอแจ้งความที่สนพญาไทยเสร็จแล้วเนี่ย
สนพญาไทยตอนนี้งานสนพญาไทยเสร็จยังคะเรื่องคดีอาญา
เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้อำนาจสอบสวนในตำรวจไม่มีแล้ว
ผมก็เลยไม่ไปยุ่งกับทาง ตำรวจในพื้นที่เลย อ่า
เพราะอำนาจการสอบสวนการรวบรวมหลักฐานอยู่ที่ปปชแล้ว คือณวันที่ทางพื้นที่อืม
ยังมีอำนาจอยู่เนี่ยเราก็เข้าไปวันแรกแล้วก็ให้ไปยึดตัวนี้แหละ
แต่ก็ไม่ยึดให้เรา เอ้ยคุณ

คือถ้าเป็นคดีตามปกติที่เกิดประชาชนประชาชนเนี่ยนะคะ

อายการพิจารณาถ้าสอบเพิ่มก็สั่งกลับมา

คือแต่ถ้าเป็นข้าราชการคืนนี้มีตำรวจหกนายใช่ไหม

คือจากสนพญาไทยปุ๊บยังไม่ไปอายการ

เพื่อให้ปปชเป็นฝ่ายชี้มูลทำสำนวนการสอบสวนขึ้นมา

ก็ไปอายการให้อายการยื่นฟ้องต่อศาล

แล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างใช้ระยะเวลานาน
ทีนี้จากทางสนพญาไทยเสร็จแล้ว
ไปถึงที่ปปชปปชได้นานยังคะ?

เอาแล้วจริงคุณต้องทวงตั้งแต่ตอนสอนอพญาไทย

ผมให้ถ้อยคำทวงตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน
ในวันแรกที่ผมไปเจอหน้าพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนี้

แล้วก็พาคุณศักดิ์ชัยไปยื่นที่บชนอีกรอบนึง
เพื่อให้อายัดวัตถุพยานตัวนี้
ที่บอกว่าอยากให้อายัดวัตถุพยานตัวนี้มีกี่ตัว
มีกี่มีกี่ เยอะเยอะครับเยอะครับ ใช่ครับ เยอะเลยเหรอ
เกรงใจก็เลยยังไม่ทำ ผมไม่ทราบ เกรงใจใครคะ คุณพ่อรู้เรื่องไหมเนี่ยที่ทนายพาไปทวงรู้เรื่องไหมเรื่องอะไรเนี่ย แต่เรื่องเหมือนที่ทนายพูดนะครับ
แต่ว่าพอผมสอบถามเขาเรื่องอายัดเรื่องการโทรทางโทรศัพท์ ก็รู้แต่แค่นี้ ครับรู้ อ่า อ่า ก็สอบถามจากทางทนายทนายก็บอกเนี่ยจะให้มันแน่นหนาต้องมีอะไรบ้างอีกใช่ไหมคะ อ่าแสดงว่าพ่อไม่รู้เรื่องเลยว่าขั้นตอนตกลงแน่นไม่แน่นส่งไป ครับผม
แล้วครบไม่ครบอันนี้พ่อ ให้ทนายเลยใช่ไหม อะงั้นเดี๋ยวถามทนายต่อนะ ค่ะ คือที่บอกว่าจะเอาเนี่ยมันมันมีผลแค่ไหนคือ เอางี้นะจากสนพญาไทมา ครับมอบหมายที่ ครับ
มาที่ปปชสมมติปปช ส่งต่ออัยการเลย ถ้าสมมติไม่ได้เพิ่มอย่างที่คุณไปขอเนี่ยนะคะฟ้องได้ไหมคุณว่า อ้าวแล้ว คุณจะไปขอทำไมอะอ้าวแล้วคุณก็บอกเดี๋ยวเขาช้าแล้วคุณก็ไปขอเขาเพิ่ม ครับ ครับ ครับครับ ฟ้องได้ ผมเชื่อว่าฟ้องได้ ผม คิดผมผมต้องการให้มันมากกว่านี้ไง ถ้าช้าเพราะว่ารอตัวเนี้ยผมไม่ว่า ผมอยากได้ไม่ไม่ครับ ผมอยากให้มันแน่น อ๋อแ ต่ถ้ามันมีน้ำหนักแล้วก็ฟ้องไปเลยไม่ดีเหรอคะ
มากขึ้น เออผมผมอยากให้มันมีตัวนี้เข้าไปประกอบในสำนวนด้วย ครับ ทำไมมันจะไม่แน่นหรอ ที่บอกว่าหลายอย่างเนี่ยนะคะ เออ เรื่องมันเกิดสิงหาใช่ไหม อ่าเรื่องจะ ใช่จะบอก เรื่องเกิดสิงหานี่เรามาคุยกันเกือบเกือบจะขึ้นเดือนใหม่เป็นพฤศจิกายนแล้วนะคะไม่ไปหมดแล้วเหรอคะ ครับเก้าเก้าสิงหา ย่างวันที่วันวันที่สิบเป็นวัน ที่สิงหา ครับ ครับ ยังครับยังครับ ยัง อยู่ หมายหมายถึงว่ามันไม่มันลายหาย
ไม่รู้อาจจะ มันไม่รู้ว่าหายหรือยังแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีใครไปเอามาให้ สิ้นไปแล้ว แล้วปปชวันนี้ปปชรับเรื่อง ปปชรับเรื่องแต่ว่า
ท่านก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าที่เขาส่งมาจากพญาไทยที่ส่งมา
ที่ปปชเนี่ยมันตัวคดีไหนแล้วเขาก็ไม่เปิดเผยข้อมูลให้ด้วย อ่าทีนี้เอางี้ก่อนนะคะ ที่เราเคยคุยกันที่เราเคยเล่ากันเนี่ย เรื่องมันเกิดคืนเก้าแล้วมันกว่ามันจะเสร็จอู้มันก็ข้ามไปวันที่สิบใช่ไหมคุณพ่อก็ตั้งแต่ลูกสาวถูกพาไป ใช่ไหมคะพ่อไปพาตัวกลับมา ครับผมครับ ครับ ไป
ค้นห้องก่อนเริ่มแรก ค้นห้องตอนค้นผมไม่เจอผมก็ จะขายของอยู่ วันนั้นหมูหมดหมูหมดขายเลยโทรลูกลูกเอาสุนัขที่เลี้ยงไว้ไปอาบน้ำตัดขน อ่า อ่า อ่าอ่านี่จะบอกคุณพ่อเล่าเหมือนม้วนเดิมเลยนะใช่ไหมคะมัน ใช่ไม่ ไม่จะบอกว่าคืออันเนี้ยจำได้ทุกอย่างทุกขั้นตอน มันก็ลืมมัน เป็นความจริงอะ เราไม่ จำจำคือคือมันคือคือจำที่ผมจำได้ที่มันมันเกิดเหตุเรื่องจริงไม่ใช่เราไม่เอามาเอามาปั้นเป็นเรามาพูด มันจะมันพูดไม่ถูกอะถ้าไม่มันไม่ใช่ อ่าอ่า
ความจริงอะ อะพ่ออยากย้อนอีกสักรอบไหมเดี๋ยวคนลืมหรือยังไง อะงั้นคือเอางั้นเราเอากระชับกับของเดิมหน่อยนะคะ ก็คือเรื่องเกิดตั้งแต่ตอนคืนนั้นวันที่เก้า ตัวคุณพ่อศักดิ์ชัยเนี่ย ขายอยู่ที่ร้านส้มตำของเรา ก็ไม่ก็แล้วแต่ ครับ ครับ
ลูกสาวอยู่บ้าน เขาวันนั้นเขาช่วยขายของที่ร้าน อืม
เขาเอาสุนัขตัวนี้ไปอาบน้ำตัดขนประมาณห้าทุ่ม
ขึ้นไปค่ะตอนนี้พอดีวันนั้นบังเอิญหมูหมดขายประมาณห้าทุ่ม
ผมก็โทรศัพท์ขึ้นไปหาเขาบอกว่าให้ไปซื้อหมูให้หน่อย อ่า
ก็บอกพ่อเดี๋ยวอาบน้ำให้สุนัขก่อนตัดขนกันก่อนเดี๋ยวลงไปพ่อ
ที่เราโทรไปเราอยู่ที่ ก็คือลูกกลับไปอยู่บ้านแล้ว ผมอยู่ที่ร้านอยู่ขายของอยู่
ลูกไปอยู่ไปอยู่บนบ้านที่บ้านที่นั่นไว้ครับ ค่ะพอโทรกลับไปปุ๊บ
เขาก็รับสายรับสายก็บอกเดี๋ยวเขาลงไปตอนนี้มันนานอะ
พอนานเสร็จผมโทรไปรอบสองมารับโทรศัพท์มารับสายแล้ว อืม
ก็เลยใช้แฟนไปตาม ครับแฟนก็บอกว่าปวดขา อืมให้คุณแม่ไปตาม
ปวดขาตอนนี้เสร็จแล้วก็เลยใช้ลูกชายลูกชายเขาจะไป
ก็บอกพ่อตำรวจเต็มหน้าบ้านเลย คุณแม่ปวดขาไม่เดินไป
เอาลูกชายไปแทนลูกชายบอกตำรวจเต็มหน้าบ้านเลยพ่อ
เออเต็มหน้าบ้านเลย ตอนนี้ผมผมก็เลยไม่ไป จึงพบว่า
ยังไม่ไปมัวแต่ขายของลูกค้าก็เต็มร้านอยู่ อืม
ทีก็มัวแต่ขายของสักพักเขาอุ้มเขาอุ้มสุนัขลงมา
หาผมร้องไห้มาเขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าเป็นไร
ตำรวจค้นบ้านผมถามค้นบ้านแล้วเขาทำอะไร
เขาบอกเขาเจอยาเขาบอกเขายังไม่ใช่ยาของเขา
ตอนนี้ผมเลยทิ้งร้านไปเลยไปคุยไปหาที่ตำรวจอะ
ที่ตำรวจผมรู้อยู่เขาอยู่คนหนึ่งแล้วอีกคนนึงที่เป็น
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นตำรวจนึกว่าเป็นตำรวจด้วยกัน
รู้อยู่สองคนรู้ชื่ออยู่สองคนชื่อเล่น
อืมเสร็จแล้วก็ผมเลยถามว่ามีหมายค้นไหม
เขาก็ไม่ตอบผมผมเลยถามว่าค้นแล้วเจออะไร
เขาบอกเจอยายายาอะไรเขาบอกยาไอเยอะไหม

พอไม่ดูเสร็จแล้วก็เขาก็เชิญตัวลูกสาวไปสืบหนึ่ง
เทอมหนึ่งผมก็กลับมาที่ร้านมาหาแฟน
เขาบอกผมว่าเขาลูกสาวไปแล้วผมสมมุติว่าถอดถอดผ้ากันเปื้อน
ให้แฟนไปผมก็จะตามลูกสาวไป
เสร็จแล้วก็เสร็จผมไปไปเจอลูกสาวที่โรงอาหารมุมมืด
ของโรงอาหารเขาเสร็จผมไปมีผู้ชายคนหนึ่งอะ
แต่งตัวคล้ายตำรวจเป็นนอกเครื่องแบบ
แต่ผมถามว่าเจ้าหน้าที่ไหนหมดเขาบอกยังไม่มา

เดี๋ยวมาใหม่ แต่กลับมาผมให้ลูกสาวไปซื้อหมู อืมค่ะ
คือผมกลับมาก็ไม่เจอลูกสาว
เอาผมเอาผมมาเอาผมมาขึ้นข้างบน
ชั้นสองขึ้นเสร็จเขาค้นผม
สืบหนึ่งสืบหนึ่งไม่ไปโรงพักไปสืบหนึ่ง
สืบของเขาอะค้นตัวผมบอกที่ที่เอวผมมีอะไร
บอกผมมีโทรศัพท์สามเครื่องแต่เขาบอกเอาโทรศัพท์วางไว้
ห้ามห้ามโทรหาใครโทรแล้วเปิดโฟนเขาฟัง เสร็จ
เขาถามหาบัตรผมบอกบัตรผมไม่ได้มา
ผมไม่ได้พกบัตรเพราะบัตรผมอยู่ที่รถไว้ที่รถ
ถ้าเอาเดี๋ยวผมโทรรูปมาให้เขาบอกมึงบอกชื่อมานามสกุลอะไร
ผมเลยบอกชื่อนามสกุลเขากดคอมขึ้นมาบอกผมมีหมายจับอยู่สองโรงพัก
ข้อหากันโชคทรัพย์ ผมบอกผมไม่มีอายุป่านนี้ไม่มีเลย
ผมบอกผมมีอยู่ข้อหาเดียว ข้อหาจำหน่ายสุราเกินเวลา
ผมมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมบอกอย่างนี้ ผมบอกตอนนี้คุณดาบวรพล
ผมก็บอกไอ้สารวัตรจะตั้งข้อหาผม ตั้งข้อหามันหนัก
ว่าพาผู้ต้องหาหลบหนี อืมเคยได้ยินเขาคุยกัน
คุยต่อหน้าผมเลยนั่งอยู่ครับ เพราะว่านี่ไงพาลูกสาวกลับบ้าน
งั้นตั้งข้อหาพาผู้ต้องหาหลบหนี ครับ เสร็จแล้วก็ออกออกมาจากลูกสาวผม
ผมก็กลัวผมไม่รู้กฎหมายผมก็กลัว กลัวแต่นี่มีคน ค่ะ
ลูกค้าคนหนึ่งเขารู้จักตำรวจเขาก็มาเคลียร์มาเคลียร์เรื่องเงิน
ตอนนี้จะเอาห้าหมื่น ห้าหมื่นผมผมบอกครับ เขาถามผมเงินสดเป็นเงินโอน
ผมบอกเงินสดแล้วใครจะมาให้ผมบอกเดี๋ยวโทรลูกชายมาให้ ลูกชายมาให้
พอตกเขาบอกห้าหมื่นถ้าไม่ได้ครึ่งได้ไหมเดี๋ยวห้าหมื่นต้องเสนอลูกพี่ก่อน
พอเขาเข้าไปแป๊บเดียวเขาคุยกันมาก็เงินผ่านเลยเงินห้าหมื่น แต่ อืม
ผมก็โทรให้ลูกชายเอาเงินมาให้นั่นแหละเรื่องก็จบตรงนั้น
ตัวเลขห้าหมื่นนี่แหละกับตำรวจหกนายแล้วก็พลเรือนอีกสี่คนเนี่ยนะคะ
ก็นี่แหละหัวเรื่องของวันนี้
ทีนี้ที่คุณพ่อเล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคือสิ่งที่ทนายรณรงค์บอกว่า
คือถ้าดูสำนวนก็ถือว่าในมุมของทนาย
ก็น่าจะไปถึงฟ้องได้ครับอ่า

เอางี้ถ้าที่ฉันสรุปผิดคุณแย้ง

คือสงสัยว่าที่ขอตั้งแต่วันแรกที่ไปเจอหน้าตำรวจเนี่ย
บอกว่าพี่ผมอยากให้อายัดอันนั้นอันนี้เอาไว้ใช้ในสำนวน

เขาอาจจะเห็นว่าอย่างอื่นแน่นแล้วหรือเปล่าคะ

ผมอยากได้ที่มันครบถ้วน อ่า

ทีนี้ก็ยังไม่ได้มีการยังไม่ได้มีการอายัดเพิ่ม

จบแล้วที่ตำรวจคือตำรวจในมุมตำรวจก็คือเขาจบแล้ว

ส่งปปชก็เลยไปขออำนาจปปช.
ซึ่งมีอำนาจก็สามารถให้อายัดได้เหมือนกัน

คำถามก็คือว่ามันสำคัญอะไรนักหนา
แล้วถ้าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้
ของสิ่งนั้นน่าจะใช้เป็นหลักฐานไม่ได้อีกแล้วหรือไม่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพร้อมกับข้อกล่าวหาว่า
ตกลงพ่อลูกสาวลูกชายหรือคนในครอบครัว

เพราะว่ามันก็มีข่าวมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่า
ตกลงรู้จักกับคนที่ถูกข้อหายาเสพติด
ซึ่งอยู่ในเรือนจำหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือมันก็มีข่าวออกมานะคะว่า
ตกลงเกี่ยวไม่เกี่ยวเชื่อมไม่เชื่อมกันแน่
ทำไมตำรวจเขาถึงจ้องมาที่ครอบครัวนี้
มาที่บ้านนี้แล้วก็ค้นนะคะ
คือในกรณีที่เขาถูกตั้งข้อเก่าหากันโชคทรัพย
หรือว่าใช้อำนาจหน้าที่ผิดวินัยใดก็แล้ว

แต่ทีนี้ทนายเอกจริงได้ลองคุยกับคุณพ่อ
ลูกสาวลูกชายคุณแม่ของบ้านเนี่ย
ไหมว่าจริงได้รู้จักใครอะไรที่จะเชื่อมโยงมาจนถึงถูกค้นบ้านไหม
คือได้เจอแค่คนเดียวไม่ได้เจอคนอื่นด้วย

ไม่ใช่เห็นข่าวได้คุยกับทางตำรวจที่ทำสำนวน

เรื่องว่ามีคนพูดบอกว่า
ชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าลูกสาวรู้จักกับคนในเรือนจำที่ทำอยู่กับเรื่องการค้ายา

มันไม่ได้แปลว่าเขาต้องขายยาด้วยไง

แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นที่มาของการมาค้นบ้านหรือเปล่าคะ?
ก็การมาค้นบ้านกับการเรียกรับเงินกับการเอาของกลางให้เนี่ยมันคนละส่วนกัน

ตรงส่วนนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ

พิจารณาเหมือนจริงมันมีหลายคดีที่มันนัวผัวพันคล้ายแบบนี้นะคะ
คือสมมุติว่าบ้านนี้รู้จักกับเครือขายยาเสพติดที่อยู่ในเรือนจำจริง

แล้วสมมุติเขาค้ายาจริงจะมาปฏิบัติต่อเขาอย่างไร

คุณพ่อยังไงได้ข่าวนี้ไหมว่าตกลงลูกสาวมีลูกสาวกี่คน

แล้วได้คุยกับลูกสาวน้องที่พาหมาไปตัดขนคืนนั้นใช่ไหม
ได้ไหมว่าตกลงรู้จักมีเพื่อนมีใครรู้จักที่อยู่ในเรือนจำไหมคะ?

ก็ไม่รู้ว่าเพราะมีไม่มีผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเขาบอกไม่มี

บอกไม่รู้จักใครเลยเขาว่างั้น

ก็ผมอยู่กันผมก็ไม่ค่อยคุยกันผมก็อยู่แต่ว่า

หมายถึงว่าเวลาเขามีอะไรเขาจะปรึกษาเล่าให้ฟัง

เพราะว่าอยู่คนละห้องเช่าอยู่คนละห้อง

ลูกชายผมไปซื้อบ้านไปหลังหนึ่งผมก็อยู่ลูกชายอยู่บ้าน

คือประเด็นข่าวพุ่งไปที่ลูกสาว

คือเนื่องมันจะเกี่ยวกับข่าวขอละลาบละล้วงนิดหน่อยนะคะ

เขากล่าวมาผมไม่เคยเห็นแฟนเขาเลย

เพราะจะเป็นเรื่องปกติถ้าเขาจะมีเพื่อนชายสนิทอะไรอย่างนี้เนาะ ครับก็มี
ใช่แต่คุณพ่อรู้จักรู้จักลูกชายขออภัย

ครับ อ่าแล้วพอมีข่าวอย่างนี้ได้ถามลูกไหม

ผมก็ถามว่าเขามีจริงเหรอ
ก็ไม่มีตัวเขาไม่มีไม่มี

ไม่มี แค่นี้ไม่มี
คือตัวผมตัวผมนี่จะไม่ชอบอยู่แล้ว

ผมก็พยายามเตือนลูกทุกคนพ่อไม่ชอบนะ
ถ้าเลือกถ้าเลือกทางที่เดินไม่ดี

เอางี้ถ้าสมมุติเราลองคิดตามข่าวก่อนนะคะ

ตัวเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เสพไม่ได้ค้า

แฟนเพื่อนแฟนเขายังไม่เคยเห็นเลย

นี้แหละแค่นี้เหมือนกันแค่นี้เหมือนกัน

มันมีร้านขายส้มตำอยู่ใกล้สอนอมันมีที่มาที่ไปเงิน
เขาก็เห็นอยู่ว่าเมื่อก่อนมันขายดีขายไม่ดียังไงบ้าง

ไม่ก็ไม่ได้หมายถึงคุณพ่อตัวคุณพ่อเขาต้องทำนี่

แต่หมายถึงรู้จักไหมจนแบบเหมือนกับเอ๊ะทำไมเขา
คือสิ่งที่เขาบอกว่าทำให้มันมีการไปสืบสวนที่บ้านหลังนั้น
แล้วอยู่ดีทำไมเขาต้องมาสืบสวนที่บ้านหลังนี้
ถ้าสมมุติมันไม่ได้มีการซัดทอดพูดถึงหรือว่าเกี่ยวข้อง

แต่ข้อมูลมันจะจริงจะเท็จจะผิดจะถูกยังไงไม่ทราบ
ซึ่งตำรวจเขาต้องสืบต่อไหมเรื่องนี้
เขาสืบมาแค่ตรงนั้นแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมัน
มีการมันเอาตัวไปแต่มันไม่มีการแจ้งข้อเก่าหาเรื่องยาเสพติดเลย
จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครในครอบครัวที่โดน

ดิฉันจำได้คราวที่แล้วที่เรามาคุยกันดิฉันก็ถามอย่างนี้
ถึงตอนนี้มีใครถูกแจ้งข้อกล่าวหาไหมก็ไม่มี

จนถึงวันนี้ที่เรามาคุยกันรอบสองก็ไม่มี

เพราะฉะนั้นเรื่องราวนั้นไม่ได้ปฏิเสธว่าอาจจะจริง

แต่ที่แน่คือเรื่องราวนั้นมาถึงตอนนี้

ถูกต้องคือถ้าเขามีของกลางมีอะไรก็แจ้งข้อเก่าหาเข้าไป

แล้วเงินมันมีที่มาที่ไปจากการค้าขายไง
นี่คือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลยว่า
ตกลงแล้วคุณไปทำแบบนั้นมันถูกกฎหมายไหม
หมายค้นอะไรก็ไม่มีไปตอนดึกเนี่ย
ทีนี้ค่ะในส่วนของการทำสำนวนแล้วที่ตอนนี้
มาอยู่ที่ปปชเนี่ยนะคะทนายเอก
นายตำรวจตอนนี้ถือว่าออกจากราชการไว้ก่อน

เดี๋ยวถ้าเรื่องเงียบอาจจะกลับเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ

มันก็อยู่ที่ทางผู้บังคับบัญชาเขาจะพิจารณาต่อไป

ก็ต้องให้ออกไว้ก่อนแต่พอหลังจากมันเงียบไปแล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
ซึ่งทั้งหกนายเรารู้คำให้การเขาไหมคะ?

เพราะว่าทางตำรวจเองก็ไม่ได้ให้เราดูอะไรเลย
แล้วจริงเรามีสิทธิ์ดูเหรอหรือก็ไม่ได้ไม่ได้มีสิทธิ์
ก็ดูไม่ได้แล้วเราก็หวังว่าจะไม่มีคนอื่นเข้าไปดูด้วย

ผมไม่รู้ผมก็หวังว่าในอนาคต
พยานที่มายืนยันหลายปาก
คงจะไม่ถูกซื้อตัวไปนะอะไรอย่างนี้
คือถ้าดูจากข่าวเนี่ยนะคะหกนายนี้เนี่ย

แล้วก็จริงก็มีชื่อบางคือชื่อน่ะเปิดหมดนะคะ
แล้วก็มีเรื่องราวของแต่ละนายออกมานะคะ
เกี่ยวข้องกับข่าวนี้ยังไงมีความสัมพันธ์แบบไหนยังไง
คือเมื่อสักครู่นี้ทางทีมงานได้ลองโทรศัพท์หา
ดาบตำรวจหนึ่งท่านที่มีชื่อในข่าวนะคะ
ท่านก็ปฏิเสธบอกว่าถือว่าให้การในสำนวนไปแล้ว
ก็ตามนั้นไม่อยากจะให้มีข้อมูลอะไรที่มันออกมาจากสำนวน

ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่อาจจะถูกต้องด้วยซ้ำไป

ทีนี้เอาอย่างนี้คุณพ่อเตือนก่อน
คืออาจจะพูดยศเขาหรือเรียกตำรวจก็ได้
แต่อย่าพาดพิงชื่อเยอะนะคะ
เพราะว่าดูในข่าวแล้วในระยะที่ผ่านมา
คือก็มีประเด็นเรื่องของการพาดพิงเก่าหาเยอะนะ

ทีนี้คุณพ่อเนี่ยเคยกล่าวถึงดาบคนหนึ่งนะคะ

แล้วก็ย้อนกลับไปก็เคยมีเรื่อง
คือเพื่อนของลูกชายใช่ไหมมีเรื่องแล้วมันก็นัวกันอยู่ใช่ไหม
คือถ้าจะให้คิดก็คิดว่าเอ๋เกี่ยวไหม

แล้วเกี่ยวไหมที่เขาจะฉุนหน้าไม่ชอบขี้หน้าเราเรื่องนี้จำได้ไหม?

จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้มีคดีอะไรกับเขาไหมคะ

ไม่มีใช่ไหมนายเอกไม่มี มีแต่ในข่าวเขาบอกว่าไปแจ้ง

ซึ่งได้เจอไหมหลังจากที่มันเป็นข่าวแล้วได้

ในส่วนของเนื้อหาเกี่ยวกับดาบคนนี้เนี่ยนะคะ

คือเร่งให้มันมีการพิจารณาว่าตกลงว่าปปชจะเห็นว่ายังไงบ้าง
ในขณะเดียวกันเขาเองก็ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาถูกไหม
เราก็บอกว่าเขามีอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้

เขาก็น่าจะมาเร่งให้ปปชรีบมีคำสั่งออกมาสิถ้าอย่างนั้น

คดีนี้เนี่ยนะคะพอมีตำรวจหลายนาย

แล้วยศไม่ธรรมดานะบางนายนะคะ
คำถามคือจากชั้นตำรวจมาถึงชั้นปปช.
คุณว่ามีอะไรที่ ที่คุณตั้งคำถามอะ

ตอนนี้เราดีใจมากเลยเราเห็นเราได้ไปที่สำนักงานปปช.
เข้าใจเลยว่าทำไมต้องมีองค์กรนี้ขึ้นมา
เวลาที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าที่ตำรวจแบบนี้

แต่แปลให้ฟังหน่อยค่ะนึกไม่ออกไม่ได้ไปด้วย

อาจจะมาโผล่ที่ชั้นปปชเลยก็ได้
คุณตามปกติแล้วเวลาใส่พยาน
มันควรจะอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนให้จบเลยไม่ใช่เหรอ?
คืออันนี้ตามกฎหมายไม่ได้เขียนว่าพนักงานสอบสวนจะต้องสอบสวนอะไรยังไงบ้าง
มีแค่บอกว่าถ้าเขามาแจ้งคุณก็ส่งมาปปช.

ตามกฎหมายตัวใหม่ที่ประกอบรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด
ซึ่งทนายเอกกำลังจะหมายความว่าเราอาจจะได้พยานบางคนเพิ่มในชั้นปปช.

อำนาจการสอบสวนของตำรวจหมดสิ้นแล้วครับภายใน สามสิบ วัน
คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับสำนวนคดีปปชแล้ว
คือถ้าปปชจะสั่งคือสั่งด้วยตัวปปชเอง

ไม่ครับปปชทำเองได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูล
เรียกใครมาให้ถ้อยคำอย่างเป็นความลับได้เองหมดเลย
โดยที่จะไม่มีใครรู้เรื่องเหล่านี้

แล้วที่คุณดีใจคือทำไมคะคุณจะเพิ่มใครเข้าไป

พยานในเหตุการณ์วันนั้นเหรอ
พยานที่เกี่ยวข้องกับพวกอย่างนี้

แล้วตำรวจใส่ไปให้ตั้งแต่แรกไหม?

เอาพยานมามาสอบยังสอบค่อนข้างลำบากเลย
เพราะว่าไม่มีใครอยากมีเรื่องกับตำรวจหรอก
แค่มายืนยันเรื่องอะไรพวกนี้เขาก็ไม่อยากยุ่งแล้ว

พยานจะเป็นเรื่องใหญ่มาก

พอเป็นคดีเจ้าที่ของรัฐเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่
เดี๋ยวนะคะที่ฉันนึกไม่ออกว่าจะเป็นพยานแบบไหน
เมื่อวันนั้นก็จะมีแค่พ่อแม่ลูกสาวลูกชายเท่านั้นที่รู้เรื่องแล้วก็
ตำรวจที่ถูกกล่าวหา มีครับยังมีอีก
เดี๋ยวจะให้ข้อมูลกับทางท่านปปชโดยตรง

บอกไม่ได้ครับเพื่อความปลอดภัยของพยาน
ที่คุณบอกไม่ได้นี่พ่อเขารู้ไหมว่าคุณมีใครอยู่ในใจจะให้เป็นพยาน

สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิธีการสู้คดีนะคะ
วิธีการสู้คดีในชั้นปปช.

แล้วถ้าส่งอายการสมมุตินะ สมมุติ
ในกรณีที่สิ่งที่คุณไปร้องไม่ได้
คือวัตถุพยานที่คุณอยากได้

คำถามคือสู้คดีเป็นแบบไหนสักครู่ค่ะ

เหตุมาจากอะไรทำไมถึงโดนค้นบ้านนะ
ข่าวหนึ่งที่ตำรวจบอกนะคะว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ข่าวมาว่าลูกสาวเรา
ไปรู้จักกับคนที่เป็นผู้ต้องขังอยู่
เจอกับ ตำรวจคนนั้นที่เราสงสัยไหมว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเรื่องนี้
ได้เจอกันบ้างไหมคะ ไม่เคยเจอเขาเลยตั้งแต่เกิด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
คุ้นเคยไหมเวลาเขาใช้สัพพนามหรือวิธีการคุยอะค่ะ
วันนั้นวันที่เกิดเหตุ

ทั้งตำรวจทั้งพลเรือนวันนั้นที่มากันเนี่ยนะคะ

ตอบก็ได้หรือเราถามไปที่คนนี้

คนไม่รู้จักผมด้วยคือผมไม่รู้เขาเป็นตำรวจหรือไม่ตำรวจ
ก็ไม่ถาม ถามที่คนรู้จัก
ซึ่งคนที่เรารู้จักคือใช่ตำรวจคนนี้ไหม ใช่

แต่เขาไม่ตอบ สบตาไหมสบตาไหมคะ? ไม่ตอบ
เขาก็มองหน้าผมมองหน้าผม
แต่ไปตอบคนคนชื่อนึงคนที่คนที่ว่าที่อ้างบัตรเป็นตำรวจ
คนนั้นตอบ คนที่ตอบคุณศักดิ์ชัยคือคนที่ เราคิดว่าเขาเป็นตำรวจ

ครับคนที่ผมใส่งานแต่งงานเขา
เรื่องแดงมาผมว่าไม่เป็นตำรวจไม่รู้เป็นตำรวจทีหลังตอนแรกผมรู้ว่าเป็นตำรวจ ครับ อ่าอ่ามารู้ทีหลังว่าไม่ใช่

ทีนี้คนที่บอกว่าเป็นตำรวจที่คิดว่า
ตั้งแต่ตอนที่มันมีเรื่องมีราวอะไรกันขึ้นโรงพักหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

ทีนี้ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ไม่เคยเจอหน้ากัน
ไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยมีความพยายามในการ มีใครโทรมา
มีใครเดินมาบอกว่าคนนั้นเขาฝากมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้
เพราะวันนั้นที่มีคนมาขู่ที่ก่อนหน้าที่คืนเงินห้าหมื่น

มีคนมาขู่ขู่เดินมาขู่ที่ร้าน
เขาบอกชื่อคนนี้ชื่อคุณดาบนายนี้น่ะ
เดินมาขู่เหรอ มาขู่ว่า
ว่าตำรวจคนนี้ชื่อนายดาบคนนี้โทรมาหาเขา

ก็คนเขารู้จักตำรวจนี่แหละ

รู้วันที่วันที่เกิดเหตุเขาก็ไป

วันที่เกิดเหตุเขาอยู่ที่นั่นอยู่บนนั้น
แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่ไปที่บ้านเราใช่ไหม

อาจจะเป็นสนิทกันก็เลยมาคุยให้

อะแต่คุณพ่อเคยเห็นคนนี้แน่

แต่ไม่เคยเห็นมาก่อนหน้าที่จะไปเจอที่สืบหนึ่งใช่ไหม

แล้วคุณเจอเขาอีกบ้าอยู่เหรอครับ
ไม่คนอันตภัณฑ์ผมคนทำมาหากินผมไม่ผมไม่
ค่อยยุ่งกับพวกนี้หรอก อ่าแต่ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุแล้วคนนี้
แหละเดินมาหาเราที่ร้านแล้วบอกว่า
ดาบคนนั้นดาบคนนั้นฝากมาบอกว่า เขาโทรโทรมาหาตัวเขาน่ะสามสาย ดาบโทรหาผู้ชายคนนี้
แล้วผู้ชายคนนี้มาเล่าให้เราฟัง มาบอกผมว่า

ผมบอกผมเลยถามว่าใครให้มาพูด
ผมคิดในใจว่าเรื่องอยากจบทำไมไม่อยากจบ
ใจผมคิดนะแต่ผมไม่พูดต่อหน้าเขาหรอก
ใจใจผมตำรวจทุกโรงพักก็ขอผมหมดแล้วว่าให้จบ

ผมไม่กลัวตายเลยผมบอกอย่างนี้ผมพูดกับนี้ขึ้นเลย
พอผมพูดคำนี้ขึ้นเสร็จเขาก็เลยเดินหนี

เหลือผมกับลูกน้องอีกสองคน ลูกน้องก็ล้างของ
หลังบ้านที่ล้างของอยู่

ประมาณมันก็มันไม่สามสิบเมตรอะ

สิบเมตรเนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วก็ผมแฟนจับสลาก
ผมได้เล่าให้แฟนฟังแฟนก็บอกให้ไปแจ้งความ

ทำไมไม่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ผมก็เลยเดี๋ยว

โทรบอกภูมิกับด้วยอ้าว บอกภูมิกับเพราะว่าภูมิกับ

ผมบอกไงเอ้าผมก็ได้เล่าเรื่องเขาฟัง

ทำไมไม่เอาเรื่องเขาเหรอผมว่าผม

เขาบอกว่าถ้าผมเอาเรื่องเขาก็เดินหน้าต่อ

ผมก็เข้าไปตอนบ่ายโมงนักข่าวรอเต็มเลย

ก่อนหน้าที่เรื่องมดแดงผมไปแจ้งความ

ได้คืนภูมิกับของเขานะภูมิกับสืบหนึ่ง
เขามาคุยผมอยู่สามวัน คุยก็คืนเงินห้าหมื่น

ผมโดนขู่หรือคำพูดคำจาเขาเนี่ยผม
ตกลงที่ตกลงที่มีคนเอาคำพูดของ
ตกลงได้แจ้งเป็นคดีไว้ไหมคะ?
ไม่หมายถึงว่าแจ้งเป็นคดีไว้ไหม

ผมไม่ได้แจ้งเขาไว้ แต่บอกแต่ภูมิกับทราบแล้ว

คุณศักดิ์ชัยต้องไปร้องที่กองปราบปรามต่อ
ท่านให้ไปเขาเรียกอะไรไปอายัดมาไปอายัดแล้วได้ก็ดีไป อ๋อถ้าจะดีมากเลย

สมมุติใหม่สมมุติให้ไปอายัด

คงให้คุณศักดิ์ชัยไปยื่นร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติม
ให้ทำงานเพิ่มให้หน่อย

ให้ท่านนายก สั่งการลงมาให้กรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งคดีนี้เข้ามาตรวจสอบให้หน่อย
อันนี้คือให้ไปคู่ขนานหรือว่าในกรณีถ้าในในขั้นปปชไม่ได้คะ
ต้องรอดูว่าทางปวชท่านจะว่ายังไงบ้าง
วันนี้ไปดูแล้วท่านเข้าใจที่เราบอกไหม อืม
อยากได้อะไรอยากให้ท่านทำอะไรให้ช่วยอะไรยังไม่ยังไม่
ยังไม่มีเสียงกระซิบอะไรมาบอกว่าจะได้แบบนั้น
แต่อันนี้เราไปยื่นไว้เฉยเพราะว่ามาที่ปปชประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว

เราต้องรอขั้นตอนปปชหมดเมื่อไหร่คะ
ตามกฎหมายตัวใหม่ก็คือประมาณสองปีบวกหนึ่งปี
ปีในการทำความเห็นสอบสวน๑ปีส่งมาให้จะส่งให้อายการ

เมื่อก่อนไม่มีกรอบระยะเวลาเลย
เอาเดี๋ยวตกลงมาขั้นปปชนี่ดีไม่ดีเนี่ย
ก็ดีครับแต่ว่ากรอบระยะเวลาก็คือต้องเสร็จภายในอย่างช้าสุดไม่เกินสามปี
คือดีในแง่ใช้อำนาจปปชได้

แต่ต้องยอมรับว่าก็ ระยะเวลานาน

ครับก็เลยมีอีกช้อยหนึ่งก็คืออาจจะให้ทางคุณศักดิ์ชัยไปยื่นที่ทางดีเอสไอ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทนายเอกจะรอดูปปชก่อนว่าท่านว่า

จนถึงตอนนี้คุณศักดิ์ชัยขายปกติแล้ว

แล้วก็ไม่ได้ เอาจริงมันก็มีกังวลไหมคุณพ่อ

ก็ต้องทำใจอะทำใจสิ่งมันเกิดแล้วทำไงได้ เราก็พยายามก็ระวังไว้ สิ่งมันเกิดขึ้นมา ค่ะคือเจนพูดถูกไหมคือ
กินนั่นแหละอยากให้เรื่องจบนั่นแหละแต่ก็รู้สึกว่าไม่อยาก
จะโดนกดขี่ ใช่ไหมคะ คือไม่อยากมีเรื่อง อืม ครับ ครับ ครับไม่อยากมีเรื่อง ถามตำรวจโรงพัก

ผมเขาก็ดีกับผมทุกคนเขาก็ดีกับผมทุกคนเลย อ่า ทำมาหากินคืออยากทำมาหากินแล้ว อ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวรอดูค่ะทนายรณรงค์นะคะ ครับ
ว่าตกลงเป็นยังไงสำหรับอำนาจปปช.
แต่ว่าถ้าไปตามกรอบร้านนี้ก็ต้องทำใจระดับหนึ่งนะ
ก็ไม่เกินสามปีวันนี้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง
เราก็บอกตามกฎหมายไม่เกินสามปี

เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะขอบคุณทั้งสองท่านวันนี้ที่อย่างน้อยก็เห็นความคืบหน้า
แล้วก็จากข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้นะคะขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะอีกหลายข่าวทีเดียวนะคะ
กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ